แหมมันมีข่าวที่คนเขาก็แชร์กันไปลือกันไป
จนตอนนี้ทำให้วัดธรรมยานที่พิศนุโลกเนี่ย
บอกว่าไม่ไหวแล้ว ต้องติดป้ายเลย ทำไมฮะ
คือมันมีข่าวออกมาบอกว่าอุกาบาทจะพุ่งชนโลก

ทีนี้หนึ่งในนั้นมีชื่อวัดธรรมยานที่พิศนุโลกอยู่ด้วย

ใช่ค่ะแล้วก็บอกด้วยบอกว่าโอ้โหคนโทรมาแบบตีสองตีสามแบบนี้
แล้ววัดเองไม่ใช่ศูนย์อพยพนโยม
ป้ายนี้นะคะมันขึ้นมาประกาศแบบนี้
เพราะว่าทางวัดเองเขาก็ทนไม่ไหวแล้วเหมือนกันค่ะ
วัดธรรมยานอยู่ที่อำเภอหนองไผ่ที่เพชรบูรณ์
วัดก็มีการประกาศผ่านทางเฟซบุ๊กนะ
เพราะว่าเนื้อความที่อยู่ในประกาศเนี่ย
คือบอกว่าตามที่มีผู้ประคมข่าวว่าอุกบาทจะตกในเดือนกันยายน
และเริ่มส่งสัญญาณปลายเดือนสิงหาคม
ระบุว่าให้ไปหลบภัยตามวัดต่าง
แล้วก็มีชื่อวัดธรรมยานที่เพชรบูรณ์รวมอยู่ด้วย
เรื่องนี้วัดไม่มีความเกี่ยวข้องกับผู้ประโคมข่าว

แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าผู้ประคมข่าวแบบนี้เสียมารยาท
แพร่ข่าวสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่น
มีการเอาเบอร์โทรวัดไปอ้างอิงโดยที่ไม่ได้ขออนุญาต
ทีนี้ก็เลยทำให้พระเจ้าหน้าที่ของวัดเนี่ย
โทรมาสอบถามทุกวันดึกดื่นตีสามก็โทรมา
เวลาพระจำวัดก็ยังโทรมาสอบถาม

ใช่ค่ะทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยบอกว่าวัดธรรมยาน
เป็นสถานที่สำหรับผู้มาปฏิบัติหาความสงบ
ไม่ใช่ศูนย์อพยพตามที่กล่าวอ้าง
คนหวังดีจริงเขามีวิธีอื่นที่ฉลาดกว่านี้
โดยไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน

ข่าวลือถูกประโคมเหลือเกินว่าอุกาบาทจะตกนะฮะ
แต่ว่าถามว่าที่เพชรชบูรณ์เคยมีเหตุการณ์อุกาบาทตกไหม
เคยมีเคยมีเมื่อยี่สิบเจ็ดปีที่แล้วคุณสืบสกุล
ตอนนั้นปีสามหกอุกาบาทมาตกในพื้นที่บ้านร่องดู่ที่อำเภอหล่มศักดิ์ไงคะ
วันที่ สิบสาม มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะฮะ
ใช่ อันนี้คือเป็นภาพในอดีตนะ ครับ
ที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วอุกบาทที่ตกลงมาเนี่ย
เห็นไหมที่อยู่ข้างในนั้นน่ะน้ำหนักประมาณสิบหกกิโลกว่านะ
แล้วมีคนที่พบอุกาบาทตกเป็นคนแรกก็คือคุณบุญมารักก้อน
เรียกคุณลุงบุญมาก็ได้ค่ะ อายุห้าสิบเจ็ดปีแล้วก็เล่าเหตุการณ์ในอดีตให้ฟังครับ
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะยี่สิบเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยสักสองทุ่ม
ผมอายุสามสิบตอนนั้นนะ

ใช่ฮะก็ตอนนี้ห้าสิบเจ็ดนะตอนนี้คุณลุงอายุห้าสิบเจ็ด
ผมก็คือก็คือคุณ ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมสืบสกุล

โอเคก็คือเขาบอกว่ายี่สิบเจ็ดปีก่อนช่วงสองทุ่มได้ยินเสียงของหนัก
ตกกระทบพื้นเสียงดังก็เลยออกมาดู
ปรากฏว่าตอนเช้าเห็นหลุมกว้างประมาณฟุตหนึ่งลึกประมาณสักเมตรกว่า
เขาบอกว่าตอนค่ำที่มันมีเสียงนะมันเสียงตุ้มลงมาเลยนะ
ดังมากนะ เออดังมากแต่เขาไม่กล้า
ไม่กล้าออกมาดูเลยออกมาตอนเช้า
ใช่ตอนกลางคืนก็ไม่กล้าออกมาไม่รู้ว่าเป็นอะไร
พอออกมาดูตอนเช้าในหลุมมันลึกมาก

เขาบอกตอนแรกเหมือนกันไม่กล้าขุดไม่กล้าจับเลย

กลัวว่ามันเป็นอะไรเดี๋ยวเกิดอันตรายหรือเปล่า
ระบงระเบิดอะไรหรือเปล่าแต่ตอนหลังเออเออลองขุดดูก็ได้
ใช่แล้วพอขุดเสร็จแล้วนะ
ทางคุณลุงบุญมาเขาก็อุ้มขึ้นมา
พออุ้มขึ้นมาเนี่ยมันก็กลายมาเป็นข่าวด้วยคุณผู้ชม

คุณคิดดูอุกาบาทที่ลุงบุญมาแกถืออยู่เนี่ย
ชาวต่างชาติเขามาติดต่อขอซื้อสิบห้าล้านนะ

สุดท้ายน้องสาวของลุงบุญมาเนี่ย
ก็เอาไปประกาศขายที่เยอรมัน
ราคา ยี่สิบ ล้านบาท แต่ก็ยังขายไม่ได้
ทีนี้วันนี้เนี่ยยังมีบางคนมาขอพวกดินอะ
ดินที่แถวหลุมตรงนั้นนะคะ
เอาไปเป็นมวลสารในการสร้างพระเครื่องตามความเชื่อด้วย
คุณลุงบุญมาบอกว่าหากใครสนใจก็สามารถต่อรองราคากันได้นะ
เพราะลุงบอกว่าหากเก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์
ก็เลยอยากจะขายเพื่อนำเงินมาใช้ประโยชน์อื่นต่อไป
แต่เรื่องนี้ถามว่าในช่วงเกิดเหตุการณ์เนี่ย
มีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นอุกาบาทจริงหรือเปล่า
จริงนะฮะเพราะว่าตอนนั้นเองนะครับ
เจ้าหน้าที่ของกองธรณีวิทยากรมทรัพยากรธรณี
ก็เข้าไปตรวจสอบยืนยันว่าเป็นอุกาบาทเหล็ก
มีประกายโลหะและมีความถ่วงจำเพาะสูง
เพาะสูงพบริ้วโลหะเป็นทางบนผิวอุกาบาท
ซึ่งเกิดจากการเสียดสีกับบรรยากาศโลก
แล้วก็มีรอยไหม้ด้านหนึ่งมีรอยยุบบุบแบบก้นหม้อ
อีกด้านฉีกขาดเป็นร่องหลืบ
ตอนตกลงมาเนี่ยตกลงมาน่าจะมาจากทิศทางทิศใต้
เฉียงไปประมาณตะวันตกสิบห้าองศา
แล้วก็พุ่งทำมุมประมาณแปดสิบองศากับพื้นราบ
แล้วก็ทะลุพื้นดินไปหนึ่งเมตรสิบเซนติเมตร
ตอนนั้นเขามีการตรวจสอบแล้วเป็นอุกาบาทจริง
ใช่ค่ะคำถามคือถ้าเกิดซื้อไว้แล้วเราจะไปทำอะไรดีอะ

ไม่รู้ไง เขาซื้อไปทำอะไร
อันนี้อยากรู้เอาใครสนใจติดต่อคุณลุงบุญมาได้นะคะ
บางคนเขาถ้าเศรษฐีจริงเขาซื้อไปเก็บพิพิธภัณฑ์อะไรอย่างนี้ต่างประท่งต่างประเทศนะนะครับ